จะพาคุณผู้ชมไปดำน้ำล่องเรือกลางทะเลกันที่จังหวัดกระบี่
จังหวัดกระบี่เนี่ยเขามีอันซีนแหล่งท่องเที่ยวที่สวยงามอย่างทะเลแหวกด้วย
เดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมไปติดตามกับผู้สื่อข่าวของเราคุณวัชรีดวงใสค่ะ
หาดทรายขาวเนื้อนวลละเอียดตัดกับภูเขาและท้องฟ้าที่มีแดดจ้าแบบนี้ เหมาะกับการเที่ยวทะเลจริงๆค่ะ
และนี่ก็เป็นอีกหนึ่ง Unseen Thailand ที่จังหวัดกระบี่นะคะ

ช่วงน้ำลดนะคะที่แห่งนี้ค่ะจะสามารถเดินทางไปที่เกาะได้ถึงสามเกาะด้วยกัน
นั่นก็คือเกาะทับเกาะหม้อแล้วก็เกาะไก่ค่ะ
แนวสันทรายเชื่อมเกาะทั้งสามเกาะนี้ให้ถึงกัน
และจะจมหายไปเมื่อน้ำขึ้นสูง
เมื่อน้ำลดแนวสันทรายก็จะค่อยโผล่ขึ้นมา
เหมือนกับว่าแบ่งทะเลให้แยกออกเป็นสามส่วน
แต่ถึงแม้สันทรายจะไม่โผล่ขึ้นมาเราก็สามารถเดินเล่นน้ำได้ค่ะ
เพราะหาดทรายของทะเลแหวกขาวสะอาดน่าเล่นน้ำ
นับเป็นความมหัศจรรย์ของธรรมชาติที่หาชมที่ไหนไม่ได้อีก
นอกจากจะได้ไปชมความอัศจรรย์ของธรรมชาติกันแล้ว
น้ำทะเลที่โอบล้อมทะเลแหวกเอาไว้ก็ยังสวยเป็นประกายสีฟ้า
ท้าทายสายตาสมกับเป็นทะเลอันดามันที่ขึ้นชื่อเรื่องความสวยงามของหาด
และความสวยงามของน้ำทะเล
นับได้ว่าทะเลแหวกได้รวมความงดงามและอัศจรรย์ต่างๆที่ธรรมชาติ
พึงจะรังสรรค์เอาไว้อย่างครบถ้วนเลยค่ะ
กลางทะเลก็คลาคล่ำไปด้วยนักท่องเที่ยว
เรือสปีดโบสต์จอดลอยลำกลางทะเล
ให้นักท่องเที่ยวลงดำน้ำชมปลาและปากการัง
เพียงแค่ข้ามมาอีกฝั่งของเกาะบรรยากาศที่มีจุดเด่นเป็นทะเลและหาดทราย
ก็กลับกลายเป็นภูผาและทิวเขาเป็นพระเอกของเรื่องแทน
จากบรรยากาศสบายๆ ฟ้าใสแดดสวยประดับทิวมะพร้าว คลอเคล้าด้วยเสียงคลื่น
ก็พลิกกลับมาเป็นบรรยากาศแนวผจญภัยนิดๆ
หาดไร่เลตั้งอยู่บนผืนแผ่นดินแต่ต้องเดินทางด้วยเรือ
เพราะถูกภูเขาโอบล้อมทุกด้าน
ทำให้ผู้คนที่จะเดินทางมาเที่ยวต้องนั่งเรือเพียงอย่างเดียวเท่านั้น
และนี่ก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ทำให้ชาวบ้านที่นี่ยังไม่ถูกเทคโนโลยีหรือความเจริญกลืนกิน
จุดที่ได้รับความสนใจอีกหนึ่งจุดคือเกาะห้องค่ะ
ซึ่งมีลักษณะคล้ายกับสระน้ำธรรมชาติขนาดใหญ่ที่ถูกโอบล้อมไปด้วยภูเขาสูงชัน
โดยรอบมีลักษณะคล้ายห้องหรือลากูล มีทางเข้าออกผ่านช่องผาประมาณ สิบ เมตรเพียงทางเดียว
เรือสามารถเล่นเข้าไปได้เมื่อน้ำขึ้น
ส่วนพื้นที่ด้านล่างเป็นทรายขาวสะอาดราบเรียบเสมอกัน
น้ำตื้นแค่ประมาณหนึ่งเมตรและใสมากค่ะ
จุดนี้เหมาะสำหรับการเล่นน้ำและเก็บภาพไว้อวดโลกโซเชียล
เล่นน้ำและดำน้ำกันจนเหนื่อยก็ได้เวลาพักผ่อนกันแล้วค่ะ
นักท่องเที่ยวต่างชาติส่วนใหญ่หากมาเป็นครอบครัวก็จะมาพักกันที่นี่

ตั้งอยู่ในบรรยากาศร่มรื่นของสวนมะพร้าวและสนามย่า
มีเปรยวนให้แขกนอนชิวอยู่หลายจุด
และยังมีบริเวณสำหรับเล่นกีฬากลางแจ้งด้วยค่ะ
กระบี่เนี่ยนะครับเราจะเริ่มมีนักท่องเที่ยวเข้ามามากเนี่ยนะครับตั้งแต่ประมาณกลางเดือนตุลา
จนถึงประมาณสักปลายเดือนเมษายน
ก็จะเป็นนักเที่ยวท่องเที่ยวของที่โรงแรมเนี้ยก็จะมาจากสแกนดิเนเวียเยอะ
มาจากนอร์เวย์สวีเดนเดนมาร์กนะครับค่อนข้างมาก
เพราะฉะนั้นแขกที่มาโดยมากเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของแขกที่มีครอบครัวแล้วค่อนข้างเยอะ
ก่อนจะจบวันก็ไปเก็บภาพสวยๆกันที่ชายหาดกันก่อนค่ะ
เสร็จแล้วก็ชมพระอาทิตย์ลับขอบฟ้ากันสักหน่อย
ฟังเสียงคลื่นกระทบฝั่งพร้อมกับแสงสุดท้ายของวัน
นับว่าเป็นอีกหนึ่งวันที่คุ้มสุดๆค่ะ
วัชรีดวงใส ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน